ดูข่าวเครียดมาหลายเรื่อง

มีคุณยายท่านหนึ่งหัวใจยังสาวครับ
ปานามาแดนซ์ในงานกีฬาผู้สูงอายุ

น่ารักแล้วก็น่าเต้นตามขนาดไหนครับ

คุณยายน่ารักมากเลย

คุณยายค่ะเดี๋ยวเขมมาสอนจะไปเต้นเป็นเพื่อนค่ะ

ก็เป็นงานกีฬาผู้สูงอายุแห่งหนึ่งครับ
คุณผู้ชมครับก็มีผู้สูงอายุมา

ออกมาเต้นหน้าสแตนเชียร์เลยโยกไปโยกมาเนี่ย

อันนี้เริ่มหอมปลายเท้านะขอค่ำหน่อย
ชอบมากเลยอะ อายุเป็นเพียงตัวเลข
ต้องคิดว่าเรายังวัยรุ่นเสมอเต้นได้ขนาดนั้นโหเก่งนะแข็งแรง

เดี๋ยวรอให้คุณยายนัดนะคะเดี๋ยวไปเต้นด้วย